ตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุด
ตลอดทั้งสัปดาห์เรานำเสนอพิษภัยของยาทรามาดอร์
หรือยาเขียวเหลืองที่วัยรุ่นในปัจจุบัน
นำไปใช้ในทางที่ผิดจนกลายเป็นสิ่งเสพติด
แต่ใครเล่าจะรู้ว่าการที่จะเลิกจากยาชนิดนี้

วิธีการกินยาธรรมดอทำได้ไม่ยากเย็นนัก
เพียงแค่ชงผสมกับเครื่องดื่มที่แต่ละบุคคลหลงไหล
แต่วิธีการเลิกมีเพียงอย่างเดียวคือ
หัวใจของคุณต้องแข็งแกร่ง ซึ่งถือว่ามีน้อยคนที่ทำได้
ทุกวันนี้ชีวิตและร่างกายของหญิงรายนี้
เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานมาตลอด สี่ ปี

และนับวันก็ต้องกินเพิ่มปริมาณมากขึ้น

ถึงแม้ในใจอยากจะเลิกจากยาธรรมดอมากแค่ไหนก็ตาม
แต่เธอก็ยังมองไม่เห็นทางออก
จะให้เราอดไปเลยมันก็ยากมากที่จะทำได้
แล้วก็ยังไม่เคยมีใครติดต่อจนพี่เข้ามาติดต่อ
นางสาวเอนามสมมุติซึ่งเป็นคนที่ยอมตกลงเปิดเผยเรื่องราว

จนถึงขั้นเสพติดและซื้อมาจำหน่าย
หลังจากที่เธอตั้งคันได้ประมาณหกเดือน
และได้รับทราบพิษสงฆ์ของยาชนิดนี้
จึงเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจในการเลิก
ท้องพอที่โรงพยาบาลเขาก็ถามว่ายังดูดบุหรี่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หนูพอท้องได้ประมาณหกเดือน
หนูก็แบบเริ่มรู้สึกร่างหนูกลัวตัวเองแล้วหนูเคยชัก
หนูกินไปห้าสิบเม็ดแล้วแล้วหนูก็ชักอะ
ก็กินลดลงลดลงแต่บุหรี่คือยังสูบอยู่
แล้วก็คือว่าพอไปเรื่อยเพื่อนก็บอกเลิกเถอะอะไรแบบนี้
แล้วแม่เขาก็บอกว่าอะไรไม่ดีให้เลิกไปก่อนนะ
จะเห็นได้ว่าผู้ติดยาธรรมดอหากไม่มีแรงจูงใจ

อีกทั้งต้องขึ้นอยู่กับจิตใจของแต่ละบุคคล

ต้องไปเข้าสถานบำบัดเหมือนผู้ป่วยยาเสพติดชนิดอื่นๆ
วัดถ้ำกระบอกเป็นวัดที่มีชื่อเสียง
ด้านการบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดทุกชนิด
ปัจจุบันมีผู้ป่วยที่ติดยาธรรมดอเข้ามารักษาเพิ่มขึ้น
โดยส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นแทบทั้งสิ้น

ผู้ป่วยจะต้องกินยาสมุนไพรเข้มข้นแล้วอาเจียนออกมา
วิธีการบำบัดเช่นนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน
จนบางคนรู้สึกผิดที่พาชีวิตเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาธรรมดอร์
ถามว่าเราเต็มใจมาไหมเราเต็มใจมา
แต่พอเข้ามามันไม่เหมือนบ้านเรา

แล้วก็ทรมานสุดก็ตอนอ้วกค่ะเหนื่อยสุด

มันจะมีอาการมึนหัวเวียนหัว

ที่เข้ามาบำบัดในวัดแห่งนี้บอกว่า
อนาคตที่สวยงามของเขาต้องจบลง
ตั้งแต่เสพติดยาธรรมดอมาอย่างต่อเนื่อง ห้า ปีเต็ม

เพราะรับไม่ได้กับสภาพที่เขาเป็นอยู่
ที่พึ่งสุดท้ายก็คือวัดถ้ำกระบอกแห่งนี้

แล้วก็คือตอนนี้ก็กำลังอยากจะมีลูก

ถ้าอยากจะมีลูกก็คือขอให้เลิกงาน
ตอนแรกจากที่แบบว่ากำลังจะได้บรรจุ
เข้าเข้าในตำแหน่งงานที่ดี

แล้วก็มีอาการหูแว่วออก
เราไปกังวลกับคนที่เราทำงานด้วย
เรานำเสนอให้เห็นภัยร้ายของยาชนิดนี้
มีผลกระทบต่อชีวิตคุณหลากหลายด้าน

ว่าอยากจะเข้าไปในวัฒจักรของผู้ที่เสพติด
หรือเลือกเดินชีวิตที่สวยงาม